คุณผู้ชมคะรถคันนี้บอกงงมาก
จอดติดไฟแดงกลางถนนแถวแถวราชดำเนิน
พอไฟเขียวปุ๊บกำลังจะขับรถออก
มีรถจักรยานยนต์มาค่ะเป็นผู้ชายขี่ผู้หญิงซ้อน

เขางงเลยมาทุบรถเขาทำไมเดี๋ยวลองดูค่ะ
ไปไปผู้หญิง เดี๋ยวก่อนแล้วตะกี้ตีรถอะ

อาม่าแจ้งเลยเอาดิเอาดิ
ไม่เราไม่เข้าใจว่าทำทำไม

พี่แพทมันไม่เป็นไรเว้ย

ถ้าเขาทำอะไรนายทำยังไงวะ

แต่เสียนายเราเครียดกว่าเดิมอีกนายถ้าเขาทำร้ายนายขึ้นมาเนี่ย
รถอะทุบไปเหอะเรามีประกัน แต่คือแบบนายมันมีคนเดียวนะ
น้องผู้หญิงที่พูดอยู่ในคลิปนั่นแหละแต่คนขับรถก็คือผู้ชายเป็นแฟนนุ่มของน้องเขา ครับ
ก็จริงค่ะอย่าไปแลกเลยเนาะอย่าไปทะเลาะอะไรกันเลย
แต่น้องผู้ชายที่ขับรถเสียใจไงรักรถมากรถโดนทุบเนี่ยร้องไห้เลยพี่อุ๋ย
ก็เลยงงว่าแล้วทำไมทำไมรถจักรยานยนต์คันนี้ต้องมาทุบรถเขานะคะ
เป็นผู้ชายขี่นะคะผู้หญิงซ้อนคือตัวรถเก๋งก็เปิดกระจกลงเพื่อจะถาม
แต่กลายเป็นว่าโดนด่ากลับมาโดนท้าทายให้ไปแจ้งความ
พอถ่ายคลิปก็โดนท้าทายอีกนะคะสุดท้ายรถจักรยานยนต์ก็เร่งเครื่องหนีไป
เจ้าของคลิปบอกว่าไม่รู้จะตามยังไง รถจักรยานยนต์ที่ก่อเหตุไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แต่แหมพอจะเห็นหน้าค่าตาอยู่พอสมควรเนาะในคลิปนะคะก็อาจจะต้องฝากตำรวจตามให้หน่อย
นี่หน้าแบบนี้หน้าเห็นชัดเลย สุดท้ายทางฝั่งผู้เสียหายก็ต้องปลอบใจกัน

คลิปนี้พอโพสต์ออกไปคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ

ที่น้องผู้หญิงเตือนแฟนนุ่มว่าอย่าไปแลกเลย

เผื่อมีอาวงอาวุธอะไรกันฝั่งนู้น

แล้วหน้าชัดแบบนี้แจ้งความดำเนินคดีดีกว่านะคะ
ทุบแล้วไปเลย นี่ ค่ะ